ไปดูคลิปที่สร้างความสะเทินใจให้กับคนเป็นพ่อเป็นแม่
มีพ่อแท้อัดคลิปตีลูกสาววัยห้าขวบ
เหมือนประชดนะฮะส่งไปให้เมียเก่า
เมียเก่าก็โพสต์ลงโซเชียลเลยนะฮะ

แล้วมือสองข้างคือประกบกันอยู่ค่ะ

นี่พ่อแท้นะคุณผู้ชม

เด็กก็หนูขอโทษหนูขอโทษหนูจะไม่ทำแล้ว

นะคลิปนี้มีผู้โพสต์ท่านหนึ่ง

โดยผู้โพสต์เนี่ยเป็นแม่ของเด็กเองนะฮะ
แล้วก็ออกมาร้องขอความช่วยเหลือ
จากมูลนิธิปวีนาหงษกุล

แม่ของเด็กอายุสามสิบแปดปี

เป็นลูกสาวของเธอเองห้าขวบเอง

พ่อของเด็กอดีตสามีเธอ

ก่อนหน้านี้เธออยู่กินกันกับสามีคนนี้

แต่ว่าไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
อยู่ที่บ้านของฝ่ายชายที่อุดร

พอไม่ได้ดั่งใจโมโหก็ลงมือตี

ปัจจุบันเลิกรากันไปหนึ่งปีกว่า
ที่ผ่านมายอมให้ลูกอยู่กับพ่อเพราะเธอเองไม่พร้อมจะเลี้ยงดูลูก
เนื่องจากว่าต้องทำงานที่นนทบุรีแล้วก็ส่งเงินกลับไปให้ลูกเป็นประจำทุกเดือน
ที่ผ่านมาคิดหาทางรับลูกมาอยู่ด้วยแต่ว่าอดีตสามีนั้นไม่ให้ปฏิเสธนะครับ
กระทั่งเย็นของเมื่อวาน อดีตสามีส่งคลิปนี้มาให้ดูอ้างว่าเป็นการลงโทษลูก
เพราะลูกทำขนมหกใส่ที่นอนซึ่งเธอก็เห็นว่าเฮ้ยมันแรงเกินไปอะ
แล้วเกรงว่าลูกนั้นจะเป็นอันตรายก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรม
ให้ทางด้านของมูลนิธิปวีนานั้นช่วยลูกเธอด้วยนะครับ
คือคือหนูก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นแม่ที่ดีอะแต่ว่า
อันนี้มันคือมันรุนแรงไป ไม่เข้าใจ
ค่ะมันมันรุนแรงแบบแล้วหนูเห็นไม่รู้ว่าหนูปกป้องลูกไม่ได้อะ
คือคนเป็นแม่เนี่ยบอกเล่าคุณปวีนานะคะ
บอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ตีลูกแล้วส่งคลิปมาให้เธอดูแบบนี้
คุณปวีนาค่ะคุณผู้ชมก็ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปเอาตัวเด็กออกมาจากบ้านนั้นปรากฏว่าออกมาได้นะคะ
แล้วเนี่ยค่ะมีการวีดีโอคอลคุยกันแบบนี้นะคะ

แม่เนี่ยดีใจน้ำตาไหลเลยนะคะพร่ำบอกกับลูกบอกว่า
เดี๋ยวแม่จะไปรับเตรียมของเล่นสวยไว้ให้เยอะแยะเลย

นำตัวพ่อเด็กแยกมาสอบค่ะเขาพูดบอกว่าพ่อแม่ทุกคนรัก
หมดตัวเขาเองก็รักลูกเขาเลี้ยงลูกมากับมือ

เพราะว่าลูกนำขนมมากินแล้วก็เทลงบนที่นอน

สังเกตในคลิปดีๆถ้าคนดูดีๆนะครับ
ผมมีผ้าห่มรองนะครับแล้วผมก็ตี
แต่เสียงผมอาจจะใช้คำไม่สุภาพ
แต่การที่ผมตีไปผมตีช่วงขา
เด็กก็ยกมือไหว้เพราะว่าเด็กรู้สึกตัวไง
ก็ยกมือไหว้ผมตีประมาณสามสี่ทีผมก็พอ
สาเหตุก็คือผมสั่งสอนอบรมว่าอย่าทำอย่างนู้นอย่างนี้นะ แต่เด็กก็ยัง เขาเขาทำอะไรครับ

เอาขนมมากินแล้วก็เทขนมราด

ผมก็เลยส่งคลิปนี้ไปให้แม่เขาดูว่า

เพราะว่าผมทำเพราะว่าอยากสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี
แต่ว่าผมก็ยอมรับผิดว่าผมตีลูก

เขาได้รู้ว่าผมตีลูก โดยที่ผมไม่มีอะไรปิดบัง
เขาบอกว่าคือตั้งใจตีผ่านผ้าห่มที่เสียงมันปรับดัง
เนี่ยคือมันคือเสียงตีผ้าห่มด้วยเพื่อไม่ให้ลูกเจ็บ
แต่คืออยากจะสั่งสอนว่าทำแบบนี้ไม่ได้

ออกมาประนามการกระทำของเขาด้วยนะคะว่า

อย่าเพิ่งตัดสินคนโดยที่ยังไม่รู้อะไร
ถ้าวันหนึ่งเป็นคุณคุณจะเข้าใจมันเอง

ทางพัฒนาสังคมจังหวัดก็นำตัวน้อง
กลับไปดูแลชั่วคราวที่บ้านพักเด็กและครอบครัวก่อน

แล้ววันนี้เดี๋ยวแม่กับพ่อน้องเนี่ย
จะเดินทางมาตกลงกันเพื่อหาข้อยุติว่า
จะให้ใครเป็นคนดูแลลูกต่อไป